เชื่อว่าคุณผู้ชมยังจำคดีที่อดีตทหารหญิงถูกส่งไปรับใช้อดีตตำรวจหญิง
ครับแล้วสุดท้ายถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนักจนหน้าเธอเนี่ยเสียโฉมเนี่ยเนี่ยมีคลิปออกมา
และสุดท้ายเรื่องก็แดงมา เขย่า ทุก วงการ เครื่องแบบ ข้าราชการเลยก็ว่าได้ ชอบนัก ใช่ไหม มันชอบนักใช่ไหม
ว่าเอ๊ะตกลงเป็นตำรวจ
บอกว่าอยู่สี่จังหวัดกอรมนใช่ไหมสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ตัวทำไมไปอยู่ที่ราชบุรีล่ะแล้วมีการทำร้ายร่างกายคนอื่นแบบนี้โยกย้ายยังไงเงินเดือนแบบไหนบอกว่าลาออกแล้วแต่ได้เงินครับ
โอ้โหหลายเรื่องมาก คือล่าสุดความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยนะผ่านไปแล้วหนึ่งเดือน
ปรากฏว่าวันนี้คุณกันจอมพลังต้องลงพื้นที่จังหวัดราชบุรี
เพราะว่าอดีตทหารหญิงคนนี้ค่ะบอกว่าเธอถูกสะกดรอยตาม
ดูนี่นะคะนี่คือรถของเธอขับมา
รถเธอขับมาสักพักหนึ่งจะเห็นรถกระบะติดข้ออีกคันหนึ่งขับตามมานี่ค่ะ

พอจังหวะเธอตอนแรกเธอก็นึกว่าเอ๊ะเห็นเขาเปิดไฟสูงเลยคิดว่าสงสัยอยากจะแซงละมั้ง
เธอเลยจอดรอกะว่าให้เขาแซงไปก่อน
เธอจอด เขาจอดค่ะ เห็นไหม

ปุ๊บเขาจอดปั๊บเธอก็เอ้ายังไงอะ
วนรถกลับมาตรงจุดที่มีกลุ่มคนอยู่เยอะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนั่งกันอยู่เยอะค่ะ
ก็วนกลับมา มันตามมานะคุณ
นี่ค่ะนางสาวเอที่เราทำคลิปไว้นี่คืออดีตทหารหญิงคนนั้นนั่นแหละ

สักพักหนึ่งกระบะคันนี้ก็ขับ ออกไป
ตามแบบตามจี้ตามโอ้โห
เขาบอกตกใจมากอะตอนนี้รู้สึกว่า
ไม่ปลอดภัยทั้งชีวิตตัวเธอเองแล้วก็ชีวิตของครอบครัว

เป็นเพจของคุณกันจอมพลังแล้วก็ลงพื้นที่ พาทีมข่าวเราไปดูจุดที่คนร้ายมาจอดรอดักอยู่ที่ปากซอยหมู่บ้านด้วย
ซึ่งตรงนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด คือถึงขั้นขอไปเช็คกล้องอบตคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรครับ กล้องเสียทั้งตำบลเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอ หลายคนถามเงี้ย เลย

ผมกับเพื่อนนั่งกินเลี้ยงวันเกิดอยู่
อยู่ก็มีรถกระบะคอกมาจอดอยู่ข้างบ้านผม

จอดห้านาทีก็แล้วสิบนาทีก็แล้ว
กำลังจะเดินไปถามอยู่แล้วว่าพี่มารอใคร

จอดบ้านที่อยู่หน้าปากซอยต่อค่ะ
คือนายนพัฒน์บอกว่าไงรู้ไหม

เขาบอกมีรถแปลกเข้ามาในหมู่บ้านตลอดเลย
แปลกที่ชาวบ้านในพื้นที่ไม่เคยเห็น
ขับเข้ามาตลอดเลยจริง
ตอนนี้เขาบอกชาวบ้านทุกคนก็ภาวะกันไปหมดเหมือนกัน
ตรงนี้น่าจะจอดห้านาทีได้อยู่นะครับ

ทีนี้ค่ะคุณเออดีตทหารหญิงอะค่ะ
ก็บอกเลยว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ยครั้งแรกแล้วรถคันนี้เธอไม่ได้ใช้คนเดียว
น้าสาวเธอก็ใช้แต่มันคือรถที่ใช้ขับไปทำธุระไปให้ปากคำที่โรงพักทุกครั้ง
คนร้ายก็เลยจำได้หรือเปล่าอันนี้เธอตั้งข้อสังเกตนะ
บอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนปริศนาในรถคันนั้นเนี่ยจะขับตามรถเธอทำไม
ตอนนี้กลัวเรื่องความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัวมากและขอวิงวอนเลยนะ
ถึงคนที่คิดปองร้ายเธอว่าหยุดเถอะเพราะถึงทำไปยังไงมันก็ไม่รอด
รู้สึกกลัวค่ะเพราะว่าอย่างในพื้นที่ของเราเนี่ยปกติแล้วในซอยบ้านหนูอยู่เนี่ย
มันจะเป็นลักษณะเหมือนค่อนข้างซอยส่วนบุคคลเพราะว่าจะเป็นญาติพี่น้อง
หรือว่าคนคนในในครอบครัวเดียวกันที่อยู่ในซอยนั้นค่ะ
ซึ่งรถแปลกหรือว่าแปลกปลอมอย่างนี้จะไม่ค่อยมีเข้าไปค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้รู้เลยว่ามันไม่ปกติแน่นอน
เพราะว่ารถที่เข้าไปเนี่ยมันจะมีไม่กี่คันที่เราจำได้
แต่ทีนี้รถที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่รถและอีกอย่างหนึ่งเขาไปดับ
ดับเครื่องรอซึ่งซึ่งนั่นหมายถึงว่าเขาไม่ได้ประสงค์ดีแน่ค่ะ
คุณกันจอมพลังเองก็บอกนะคะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนสักสี่ทุ่ม
คือเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่คุณจำกันได้ค่ะว่าสิงหาคมที่ผ่านมาเนาะ
คุณเอเนี่ยเป็นเหยื่อที่ถูกสิบตำรวจโทยิงทำร้าย
เธอเองก็เกิดความหวาดกลัวหวาดระแวงอยู่แล้ว
แล้วเนี่ยพอน้าสาวขับรถออกไปทำธุระข้างนอกแล้วขับกลับมาบ้านในเวลานี้
บังเอิญมีรถกระบะกั้นข้อขับตามประกบมาตลอดทาง

เพราะว่าขนาดอุตส่าห์จะจอดให้ขับไปก่อนแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ไปอีก
จอดตามหลังไม่ยอมไปไหนเลยจนต้องขับไปหากลุ่มวัยรุ่นเพื่อขอความช่วยเหลือ
ข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือคุณกันเองก็บอกว่าก็ได้ยินแหละ
หลายคนก็ทวงถามว่าเอาข่าวนี้ไปไหนเงียบอีกแล้วเหรอสื่อก็เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
เขาบอกว่าคุณกันเองบอกเรื่องไม่ได้เงียบนะ
แล้วอยากฝากบอกถึงคนก่อเหตุด้วยว่าไม่รู้แหละว่าเป็นใครเจตนาไม่เจตนายังไง
แต่อย่าคิดก่อ เหตุซ้ำ กับผู้เสียหายเลย เพราะยังไง ตำรวจตาม ตัวได้ แน่นอน นะเมื่อเช้าเนี่ยจะถามน้องเอ นะครับเรื่อง ของความ คืบหน้าทางคดีนะครับพอดีน้องก็ สำหรับผมนะ จังๆก็คงต้องเรียกว่าตามนั่นแหละครับถ้าเรียกไม่เรียกว่าตามไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะฮะน่ากลัวแล้วก็ ความคืบหน้าทางคดีตอนนี้ไปเยอะในช่วงอาทิตย์หน้าเนี่ยอาจจะมีการส่งไปที่อัยการแล้วนะครับแล้วก็มีเหตุแบบนี้วนเวียนวนเวียนอยู่ที่น้องเนี่ยน้องก็
กลัวนะครับแล้วก็บวกกับว่าช่วงนี้หน้าข่าวเรื่องของน้องเนี่ยก็เงียบเพราะว่ามันเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับ
วันนี้ที่มามาหาน้องเลยนะครับนะอยากให้คนที่
ผมไม่รู้แหละว่ามีคนคิดดีหรือคนคิดไม่ดีแต่ถ้ามีคนคิดไม่ดีอยู่
ท่านจงรู้ไว้นะครับว่าผมยังติดตามเรื่องนี้อยู่
อ่าเบื้องต้นวันจันนี้นะคะ น้องอดีตทหารหญิงคนนี้เขาจะไปแจ้งความที่สภ.เมืองราชบุรีเป็นหลักฐานในการตามตัวคนขับรถกระบะติดคอกคันนั้นน่ะ